ฝ้าพังลงมาหมดนะฮะ นี่พังหมดเลย โชคดีมากตอนนั้นเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะฮะอืมแล้วทางกู้ภัยเขาไปเจอจุดที่น่าจะเป็นต้นเหตุเนี่ย
ก็คือสายของแก๊สเนี่ยจากถังแก๊สมาที่ วาวตัวตัวแก๊สเนี่ย
ที่เปิดปิดเนี่ยมันมีรอยโหวอยู่เหมือนกับถูกหนูกัด
ถูกหนูแทะค่ะแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้เป็น
เป็นท่อแก๊สนะที่เป็นสายยางอะปกติเราจะต่อจากถังแก๊สแล้วก็เข้าวาวแก๊สใช่ไหม
ถ้าคิดถึงภาพของครัวที่บ้านเราอันนี้คือรอยที่คาดว่าหนูกัด
หนูแทะเข้าไปนี่เป็นรอยเท่ากับนิ้วชี้เลยนะฮะ
แล้วแก๊สมันรั่วออกมาพอมีประกายไฟก็บึ้มเลย ค่ะ
ปกติตามบ้านเนี่ยถังแก๊สก็อยู่ในห้องครัวนั่นแหละ
ถังแก๊สแล้วก็เป็นตัวแท่นที่เราวางตัวเตาแก๊สใช่ไหมที่จะมีไฟพุ่งขึ้นมาแล้วมีวาวเปิดปิด
แต่บ้านนี้เนี่ยเขาต่อถังแก๊สก็คือเอาถังแก๊สไว้นอกตัวบ้าน
แล้วก็เจาะกำแพงทะลุแล้วก็โยงสายยางเข้ามาเพื่อมาถึงด้านครัวข้างใน
คาดว่าหนูเนี่ยมันมีหนูตายอยู่ตัวหนึ่ง อุ้ยนี่ไง
แต่ไม่รู้ตัวนี้มันหรือเปล่านะ เดี๋ยวมันจะมาหาว่าเรากล่าวหามัน
ว่าใช่มันหรือเปล่าที่ไปแทะ อาจจะเป็นตัวอื่นหรือเปล่า
ตัวนี้อาจจะอยู่แถวนี้แล้วระเบิดตู้มขึ้นมาอาจจะตายก็ได้
แต่คาดว่า พอหนูไปกัดไปแทะ แล้วสายของแก๊สเนี่ย
มันร้อยฝังเข้ากับผนังแล้วทะลุเข้ามาที่ห้องครัวเนี่ย
ตรงจุดที่มันมีรอยโหว่รอยขาดรอยถูกกัดถูกแทะมันมองไม่เห็น
แก๊สมันก็เลยรั่ว พอรั่วแล้ว ภรรยาของเจ้าของบ้าน มาทำกับข้าว ค่ะ
จังหวะที่เปิดเตาแก๊สเนี่ยโชคดีมากนะฮะเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
มีคนมาเรียกมาส่งของหน้าบ้านภรรยาเลยเดินออกไป
พอเดินออกไปตู้มเลย แต่มีคุณยายท่านหนึ่งที่บ้านที่บาดเจ็บนะครับ
เป็นคุณยายที่อาศัยอยู่ห้องข้างเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเขาจะมีช่องว่าง
ระหว่างตัวบ้านกับห้องข้างเหมือนเป็นห้องพักนะฮะ
ถูกพวกสะเก็ดกระจกอะไรพวกเนี้ย กระเด็นมาแล้วก็โดนที่ศีรษะเข้าไปนะครับ
คือถ้าตอนนั้นมีคนอยู่ในห้องครัวเนี่ยผมว่าหนักแน่

พอดูจากสภาพห้องครัวเห็นไหมตู้มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องนี้นะครับ อาจารย์เจตรองศาสตราอาจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดน่าจะมาจากถังแก๊ส
หรือว่าอุปกรณ์เสื่อมสภาพแล้วตัวแก๊สเนี่ยรั่วไหลออกมา
ซึ่งก็แน่นอนว่ากู้ภัยบอกน่าจะมีหนูเนี่ยไปกัดแทะ สายยางที่เป็นสายส่งแก๊ส
แล้วพอแก๊สไปสะสมอยู่ในห้องครัวเมื่อมีประกายไฟเกิดขึ้นมันเกิดการระเบิดได้
คุณไม่ต้องเปิดวาวจุดไฟก็ได้แค่เปิดสวิตช์ไฟของบ้านเนี่ย
มันก็เป็นประกายปึ๊ก มันก็ระเบิดตุ้มได้เลย
ดังนั้นก็คือการใช้เรื่องของเตาแก๊สที่ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ
บ้านนี้เนี่ยเขาอยู่ถังแก๊สอยู่นอกตัวถังบ้าน

แต่แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าความจริงเอาสักเมตรเมตรกว่าที่อยู่ในครัวนั่นแหละ

เวลามันรั่วมันอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็น